ล่าสุดนะคะสาวไออภิษดา
เหมือนจะเป็นเรื่องจริงคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมคะ
แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายที่นางเคยโชว์

แหวนเพชรเม็ดเม็ดเป้ง
ซึ่งตีตาจองจากไฮโซถนนเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
วงนี้แหละค่ะเดี๋ยวให้ดูนี่วงนี้ที่วงไว้นะคะ
มันหายไปปกตินางใส่ตลอดนะคะ
ไม่มีแล้วจ้ะไม่ได้ใส่แล้วนะคะแหวนเพชรได้ร่องหนไปจากนิ้วนะคะ
ตอกย้ำนะคะข่าวลือว่าคุณอายอภิษดานี่เลิกแล้วกับคุณไฮโซธนนท์
มันลือแล้วลือลือหนักไปกว่าเดิมเพราะอะไรรู้ไหมคะ
คุณบูจิรารัสใช่ไหมคะ ภาษาวัยรุ่นคือมาแอ้วตลอดเลยค่ะ
เนี่ย ละลายแล้วหล่อจังจีบได้ไหมโอ้ครูบูที่จำได้ไหมคะที่มีข่าวกับ
เป็นมือที่สามระหว่างสันประชากรและต้นหอมสกุลตลา
หลายคนนะพี่แจ๊คเขาก็เมาส์ว่าเอ๊ะครูบูเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่ที่เข้าไปคอมเมนต์แบบนี้
ต้องการจะอ่อยหรืออะไรยังไง
ก็ต้องรอฟังจากคุณไอซ์อภิษฎาอีกทีละกันเนาะ